อัปเดตล่าสุดนะคะในไลน์กรุ๊ปของนักข่าวบันเทิงนะคะ

ค่ะตอนนี้ก็มีการเตรียมที่จะเคลื่อนย้ายศพแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก็น่าจะประมาณสักประมาณสิบ สิบเอ็ดโมงนะคะ

ใช่ค่ะบอกแล้วว่าความสวยมาเยือนถึงบ้าน

วงรีวิวดิฉันเชื่อว่าตอนนี้คงเข็ดหลาบกันทั้งวงการแล้วนะคะ
เพราะว่าหลายคนค่ะเข้ารายงานตัวรับทราบข้อกล่าวหาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็มีคู่รักเล่นใหญ่อย่างดีเจเพชจ้าแล้วก็น้องนิวเคลียร์หันศานะคะ
รวมไปถึงสองเน็ตไอดอลดุดดิวแล้วก็เบอร์รี่หญิงด้วยค่ะ
ทั้งหมดก็ให้การรับสารภาพนะคะ
แล้วก็แน่นอนว่าต้องเดินทางไปจ่ายค่าปรับที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาด้วยค่ะ
จ้าและนิวเคลียร์บอกว่าที่ผ่านมานะตัวเองก็ตรวจสอบแล้ว
แต่อาจจะกลั่นกรองไม่ดีนะเพราะว่าก่อนที่เขาจะรับรีวิวสินค้าเขาบอกเขาก็ดูแล้วว่าดูมันมีออยมันดูน่าเชื่อถือนะ
แล้วก็ดาราหลายคนถือด้วยเหมือนกันคือเหมือนดาราเองก็โดนหลอกมาอีกทอดเหมือนกัน
แต่ก็นั่นแหละค่ะก็ถือว่าคุณเป็นพรีเซนเตอร์เป็นถือนำเสนอนะคะก็ผิดไปตามกฎหมายไปนะ
แล้วก็ฝากเตือนไปยังเจ้าของผลิตภัณฑ์ด้วยว่าอยากจะให้จริงใจต่อกันในการทำงานให้จริงใจต่อกันในสำหรับผู้บริโภคนั่นเองนะคะ
ส่วนมาร์ชจุฑาวุฒิเมพิชชนาธปันปันสุทัศตาก้อยรัชวินเอสเธอร์สุปรีนะคะขอแจ้งเลื่อนก่อนค่ะโดยพนักงานสอบสวนได้นัดหมายอีกครั้งวันอาทิตย์นี้นะสิบหกมิถุนายนเวลาเก้าโมงตรงนั่นเองที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
หากไม่มานะเห็นว่าจะมีการออกหมายเรียกเป็นครั้งที่สองต่อไปนั่นเองค่ะ
ว่ามาตรการดุเด็ดเผ็ดร้อนมากเลยล่ะค่ะ